ขึ้นเหนือแอวเจียงใหม่พาไปร่วมงานบุญกันนะครับ

ได้มีการจัดพิธีบวงสวงองค์พระพิคเนธทันใจ
เพื่อความเป็นสิริมงคลที่ประดิษฐานอยู่
ที่บริเวณอุโบสถเงินหลังแรกของโลก
สวยงามจริงนะฮะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ
โดยพระครูพิทักษ์สุธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้ร่วมจัดพิธีบวงสวงพร้อมกับส่งน้ำองค์พระพิคเนธทันใจ
และองค์พญานาคาราชเก้าเซียน
ประดิษฐานภายในวัดศรีสุพรรณ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของประชาชน

วัดศรีสุพรรณเป็นชุมชนที่ทำศิลปะหัฐกรรมเครื่องเงิน

ทางวัดจึงได้จัดสร้างองค์พระพิคเนธทันใจ

ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ

ใต้ฐานองค์พระพิคเนธทันใจ

ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานให้นักเรียนและพระพิสุสามเณร
ที่เข้าเฝ้าถวายรายงานการฝึกงาน

คณะสงฆ์และชาวบ้านศรีสุพรรณวัวลาย
ได้ร่วมกันสร้างอุโบสถเงินหลังแรกของโลกขึ้น
ใช้เวลากว่า สิบ ปีจึงจะแล้วเสร็จ
ก็ใช้งบประมาณสร้างประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท
พร้อมกับร่วมกันสร้างพระพิคเนธองค์ใหญ่
ตักกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร

ส่งเครื่องศิลปกรรมล้านนาไว้ข้างอุโบสถเงิน
เพื่อประดิษฐานบนแท่นขันครูหลวง
เป็นมิ่งขวัญของช่างสิบหมู่ล้านนา
แล้วก็สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธา
จะได้ร่วมกันบูชาด้วยนะครับ
ก็สวยงามทั้งองค์พระพิคเนธเองนะครับ
แล้วก็ทางเรื่องของอุโบสถเงินด้วย